มาคุณขาพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ตัวเงินตัวทองมาเขาก็ว่าให้โชคใช่ไหมคะ
แต่คุณค่ะที่วัดแห่งนี้หลวงพ่อแป๊ะบอกว่า
โอ้โหคนดังมาเยือนวัดทั้งทีพวกเราไม่ตามไปดูได้ไง
ไปค่ะ
ใครรู้ไหมคะ โอ้ยเสียชัดนะ
ถูกต้องเสียชัดสายเปย์มาที่นี่วัดสว่างอารมณ์นะคะ
แหมถ้าเจอตัวเป็นจะบอกเสียชัดว่า

อย่าเพิ่งไปแซวเขาเยอะเสียชัดแกเพิ่งจะโดนอีกแล้วเนี่ย
โดนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไปหมัด
โอ้เสียเนอะเสียชัดอย่าเพิ่งสายเปย์มากนักเลย
นะคะมาค่ะก็เสียชัดมากับคณะตลกร่วมสิบชีวิตเนี่ยนะคะ
มากราบไหว้ขอพรพระอาจารย์แป๊ะหรือว่าพระครูยะติธรรมนุยุทธ์นะคะ
แล้วก็ถวายปัจจัยทำบุญให้กับพระอาจารย์ด้วยนะคะ
งานนี้พระอาจารย์แป๊ะก็นำสายศีลพร้อมกับธนบัตรขวัญถุงนะ
มาผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ให้แบบนี้
แบบที่เห็นก่อนที่เสียชัดกับคณะเนี่ยนะคะ
จะร่วมกันทำบุญด้วยนะคะซื้อโลงศพถวายวัดเป็นการสะเดาะเคราะห์ เนี่ย
ต่อบุญต่อชะตาเขาว่ากันว่าซื้อลงศพก็เหมือนแบบว่าสะดอกเคราะห์ให้กับตัวเอง
สิ่งอะไรที่มันไม่ดีไปปล่อยทิ้งไปเริ่มต้นใหม่แบบดีกันนะคะ

กราบไหว้ขอพรจากจุดนี้เลยองค์ท้าเวสสุวรรณองค์ใหม่องค์ใหญ่
ล่าสุดจำได้ไหมที่ทางวัดจุลามณีถวายให้

นี่แหละค่ะองค์ใหญ่เลยนะคะประดิษฐานอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์แล้ว
ใครไม่ได้มีโอกาสไปที่วัดจุลามณีก็ไปที่วัดสว่างอารมณ์ได้นะคะ
แล้วก็ต้องนำพวกดอกไม้สีแดงพวงมาลัยสีแดงทูบเทียนบูชาขอพรขอโชคขอลาบนี่แหละ
หลังทำบุญเสร็จสาธุชนก็เลยขอเสียชัด
เสียชัดเอาธนบัตรฉบับละหนึ่งพันที่หลวงพ่อแป๊ะให้
ที่พี่ผูกสายสินรับขวัญมาโชว์หน่อยได้ป่ะ
เสียชัดก็เลยเอามาโชว์ให้ดูแบบจางดูกันเอาเองละกันคุณผู้ชมนะ
แต่เอาจริงนะธนบัตรมันก็มีเลขทั้งนั้นแหละ
คุณชนะได้มาก็เลขหนึ่งคุณชิสาได้มาก็เลขหนึ่ง
ดิฉันได้มาก็เลขหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ไม่ได้หมายความว่าเลขที่เสียชัดถือมันจะถูกนี่
คุณบอกได้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งพวกเราก็ได้เลขหนึ่งเหมือนกันหมดเหรอคะ
ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าจำนวนหนึ่ง
ได้เลข เออไม่ใช่เลขหนึ่ง แต่ได้เลขหลายเลขอยู่หนึ่งเอ้ยได้
โอ้ช่างมาเถอะนะคะ บรรดานัก เสี่ยงโชคเขาก็ถ่ายรูปที่เสี่ยชัดโชว์ แตกต่างกัน
เก็บไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่ตามแผงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่คุณรู้ไหมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแบบนี้ห้านาทีนะแผงหน้าวัดอะ
เกลี้ยง อุ้ย ไม่ธรรมดา โอ้โห แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ